มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ

กว่าจะไปงมร่างขึ้นมาได้นะครับชาวบ้าน
ก็ช่วยกันนำร่างของน้องเนี่ยขึ้นมาที่ริมคลองนะครับ

จมลงไปในคลองนะครับความลึกของน้ำที่นี่ประมาณสามเมตร
คุณพ่อเนี่ยบอกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพาครอบครัวมาเยี่ยมบ้านของภรรยาที่พัทลุง
ปกติคุณพ่อบอกอยู่ที่สงขลานะฮะบ้านอยู่ที่ตำบลเขาชายสนนะครับ
ขอไปเล่นน้ำในคลอง คลองตรงนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณสามร้อยเมตร
ตอนนั้นทางภรรยาบอกว่าก็ให้พี่เนี่ยพาน้องไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อกับแม่จะตามไป
สักพักนึง ลูกชายคนโตวิ่งมาบอกบอกน้องจมน้ำ
พ่อเนี่ยรีบวิ่งมาที่คลองนะฮะมากับเพื่อนบ้านด้วย
แต่มาถึงไม่เห็นแล้วฮะไม่เจอแล้วเด็กจมลงไปแล้ว
ก็ช่วยกันงมค้นหาสุดท้ายเนี่ยงมอยู่เกือบชั่วโมงนะครับ
คือนำขึ้นมาได้ก็ช่วยไม่ทันแล้วฮะน้องเสียชีวิตครับ มาจากหาดเยยนะครับ อืมซึ่งมากี่วันเลย มาเมื่อวานครับมาเมื่อวานว่าจะกลับวันนี้ อืมซึ่งซึ่งซึ่ง มันมันมาเล่นกี่คนกันเนี่ย ซึ่งซึ่งผีก็ผีก็วิ่งไปบอก สองคนปีครับ เออก็วิ่งไปบอก
ก็โดดตามไปเลยว่าถึงก็ ไม่ทันน้องก็
อายุแต่ได้เลยน้อง อืมซึ่งปีอะ ซึ่งปีอะ เจ็ดขวบครับ น้องก็ว่ายน้ำไม่เป็น ปีพอว่ายเป็นน้อยๆครับ
ปีก็ สิบกว่า
คลองอีโตตรงนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าปกติมันจะไม่ลึกขนาดนี้
แล้วก็น้ำมันไม่แรงดูน้ำข้างหลังคุณพ่อนะฮะคือมันไหลแรงนะฮะ

คือตอนที่เด็กมากันคือผู้ใหญ่อาจจะมองว่ามันไม่ได้ลึกเท่าไหร่
ตลิ่งมันก็น่าจะปลอดภัยแต่มาถึงเนี่ยช่วงนี้ฝนมันตกบ่อย
ตลิ่งมันลื่น เด็กอาจจะลื่นตรงตลิ่งเนี่ยแล้วก็ตกลงไปในน้ำ
น้ำมันซัดไปแรงมากนะฮะก็เลยจมหายไปสุดท้ายเนี่ย
กว่าจะงมขึ้นมาได้เกือบชั่วโมงค่ะเอาก็ฝากเตือนกันไว้ก็แล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียวนะคะที่บ้านบอกเดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว
เผลอแป๊บเดียวก็ไม่ได้เด็กอะนะคะ